ดูเรื่องเกี่ยวกับเพลิงไหม้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีที่ต้องสังเวยชีวิตนะคะ
เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์อยู่ใกล้กับตลาดเจ้าพรม

แล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันที่เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาไปช่วยอาคารพาณิชย์คูหาที่มันเกิดเหตุเพลิง ไหม้คือ

เฮียหุยผู้เสียชีวิตกระโดดข้ามไปช่วย

แล้วก็กลายมาเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ด้วยนะคะ
ยกย่องเฮียหุยพลีชีพช่วยคน
เตี๋ยวเป็ดที่อยุธยาฝ่าไฟไหม้สำลักควันจนตัวตาย
ซึ่งทางด้านเพื่อนบ้านที่เป็นผู้รอดชีวิต
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีค่ะ
โดยผู้รอดชีวิตคือนายหาริสรุ่งรัตนะ
เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารพาณิชย์สามชั้น
ที่ตำบลหอรัตนาชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ถือว่าเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ

กลางดึกเลยประมาณตีสองตีสามเลย
แล้วนะฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พยายามใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงประมาณสามสิบนาที

ทราบชื่อก็คือนายกมลโรธกัญญาพรอายุ หกสิบห้า ปี
หรือว่าเฮียหุยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียหุย
ที่อยู่คูหาติดกับคูหาที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งเฮียหุยก็ยอมสละชีวิตเข้าไปช่วยเหลือ
คนในบ้านอีกสี่คนถ้ำกลางไฟที่ลุกไหม้นะคะ
นายฮาริสผู้รอดชีวิตบอกว่ารู้สึกทราบซึ้งน้ำใจ

แล้วขณะที่เกิดเหตุคุณฮาริสเล่าให้ฟัง
บอกว่าได้ยินเสียงอาหุยตะโกนขึ้นมา

แต่มองไปไม่เห็นอาหุยแล้ว
เพราะว่าควันไฟมันลอยไปทั่วเลย
หลังจากนั้นคุณฮาริสก็เลยจูงมือแฟนสาว
วิ่งหนีตายขึ้นไปบนดาดฟ้า
เพราะว่าอาหุยมารออยู่ที่บนดาดฟ้า
ข้ามมาแล้วถือถังดับเพลิงด้วยค่ะ
ส่วนทางคุณยายแล้วก็ลูกสาวอยู่ชั้นล่าง

ว่าคุณยายกับลูกสาวของคุณยายจะปลอดภัยไหม
พอเพลิงสงบลงเนี่ยก็มารู้ทีหลังนะ
ว่าอาหุยคนที่เรียกคนในบ้านทั้งสี่คน

แล้วตัวอาหุยถือถังดับเพลิงลงมา
เพื่อมาฉีดน้ำดับเพลิงมาช่วยทุกคนเนี่ย
เขาบอกว่าพอมารู้ทีหลังว่าอาหุยเสียชีวิตตัวเขาเสียใจนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวคุณฮาริสกับอาหุย
เคยมีปากเสียงกันเข้าใจผิดกัน
แต่พอเห็นขณะที่เคยทะเลาะกันเนี่ยนะ
อาหุยยังสละชีพเพื่อช่วยชีวิตแบบนี้

ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกงงครับ
ตอนแรกแบบ คนที่เราแบบมีปัญหากันมาตลอด
ค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่รุ่นพ่อมา

ครับ อืม ผมยังแบบ เออแบบซึ้งอะครับ
คือคนในครอบครัวผมมามองมอง มองลุงก็ไม่ดีมาตลอดแหละ
แต่พอเห็นแบบนี้ก็คือแบบ มันเปลี่ยนความคิดไปเลยพี่ อืม มัน
มันจุกมันพูดอะไรไม่ถูกอะพี่
แบบว่าแบบคนที่เราเคยมีปัญหาแบบเขากลับมาช่วยเรา
ใช่ผม ตอนนี้ผมยังโทษตัวเองอยู่เลยว่า ผมทำให้คุณลุงต้องตาย ใช่
มันเป็น ผมจะพูดกับแฟนอะมันเป็นตาบาปในใจไปแล้วพี่ เขาต้องมาตายเพราะเราเขาต้องมาช่วยเราอะไร
แล้วก็เมื่อวานนี้นายฮาริสพร้อมกับครอบครัว
ก็ได้ไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดประสาท
ที่เป็นสถานที่จัดงานศพของอาหุย
สิ่งที่เขายังกังวลตอนนี้เนี่ยคือกังวลไงคะว่าญาติของอาหุย
มองว่าครอบครัวของคุณฮาริสเป็นต้นเหตุหรือเปล่า
ที่ทำให้อาหุยต้องเสียชีวิต
ซึ่งเบื้องต้นทางครอบครัวของคุณฮาริสก็พูดคุยกับญาติของฝั่งอาหุยแล้วนะคะ
ญาติของอาหุยเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจ
ว่าเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็อาหุยอยากที่จะไปช่วยคนที่ติดอยู่ในบ้านที่เพลิงไหม้จริง
ซึ่งตอนนี้คุณฮาริสเองเขาก็ยังคิดมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้วก็มีคนที่รอดชีวิตออกมาจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ถึงคืนวันนั้นให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่าขณะนั้นมีผู้พักอาศัยอยู่ในอาคาร

ขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงกระจกแตกภายในบ้านเสียงดันลั่งเปรี้ยเลย

ก็เลยรีบวิ่งไปปลุกลูกที่อยู่ในห้องให้รีบขึ้นไปที่ดาดฟ้า
ระหว่างนั้นเองนะครับเฮียหุยเพื่อนบ้านที่อยู่ตึกติดกัน
วิ่งข้ามมาบนดาดฟ้าแล้วถือถังเคมีดับเพลิง
วิ่งลงไปที่ชั้นสองเพื่อช่วยคนในครอบครัวของเธอ
ชุลมุนก็คิดว่าผู้ตายลงจากตึกแล้ว
จนกระทั่งไฟมอดสนิทเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปรากฏพบร่างของเฮียหุยเสียชีวิตคากลองเพลิง
ในห้องชั้นสองพร้อมกับมีถังดับเพลิงวางอยู่ข้างตัว

ทางด้านของพี่สาวของเฮียหุยนะครับก็คือนางนาธยา
ซึ่งพี่สาวก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับ
เปิดเผยว่าเฮียหุยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เป็นที่รักของคนในจังหวัดพระนครสิทธิยา
โดยเฮียหุยเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่มีลูกนะครับ
ก็อาศัยอยู่กับภรรยาสองคน
ส่วนภรรยาของเฮียหุยยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
และหลังทราบว่าคู่ชีวิตจากไปไม่มีวันกลับ
โดยบอกว่าสามีเป็นจิตอาสาชอบช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์
เป็นเสาหลักของครอบครัวเปิดขายร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ในซอยบัวหวานมานาน
จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวตลาดบัวหวาน

ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหุยบัวหวานต้องกลายเป็นตำนานแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของเพลิงไหม้ตำรวจก็สันนิษฐานว่า

เลยมีประกายไฟกระเด็นใส่วัตถุที่ติดไฟง่าย
แต่ว่าหลังจากนี้จะให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียด
ส่วนความเสียหายยังประเมินไม่ได้
แล้วก็เรื่องราวของผู้เสียสละอย่างเฮียหุย
ทำให้เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านพ่อเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

รวมถึงนายอำเภอจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์
พร้อมด้วยเหล่ากาชาติก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

รวมถึงมีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับพี่สาวของเฮียหุยที่ประสบเหตุ
แล้วก็บอกว่าเฮียหุยถือว่าเป็นคนดีมาก

ใช่ค่ะก็เลยจะยกย่องให้เป็นคนดีศรีอยุธยา
พร้อมกับเตรียมมอบใบประกาศเกียรติคุณ
ยกย่องคุณงามความดีของเฮียหุยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต

ว่าบอกเฮียหุยเป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือการทำงานของจังหวัด
แล้วก็ชุมชนตลอดเลยเป็นคนที่มีน้ำใจต่อทุกคนเลย
และเป็นคนดีของสังคมนะฮะ